ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูความคืบหน้า
คดีโหดเยี่ยมนะเจ๊แดงเจ้าของร้านขายของชำที่บึงการ
ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ในบ้าน ที่เปิดเป็นร้านด้วย ค่ะ
พบศพเมื่อคืนสามกรกฎาคมนะฮะ ล่าสุดวันนี้เนี่ย
ตำรวจคุมตัวธอมที่ชื่อน้อยนานะ
เป็นสาวหล่อที่เป็นคนสนิทของเจ๊แดงค่ะมาสอบปากคำ
แล้วก็ไปค้นหาจุดทิ้งอาวุธต่างต่างคือปัญหาก็คือว่าน้อยหนาเนี่ย
เดี๋ยวก็บอกว่าฆ่าเจ๊แดง เดี๋ยวก็ปฏิเสธกลับไปกลับมาค่ะ
พี่อุ๋ย มันสองสามรอบแล้วนะฮะ
ขณะนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ ค่ะ
จุดเริ่มต้นของคดีนี้ที่ตำรวจเขาแกะรอยมาเนี่ยทีแรกมีผู้ชายอยู่สองสามคน ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือดาบโจ้ใช่ไหม ใช่ที่เป็นเพื่อนชายคนสนิท
คบหาดูใจกับเจ๊แดง ค่ะ อ่าแล้วก็มีในตาย
ในตายคนอ้วนที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเดินผ่านหน้าบ้าน
แล้วก็อีกคนนึงด้วย ก็คือเป็นลูกน้องในตายชื่อในเบ้า
แต่ล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกไปดูรอยเท้าเปื้อนเลือดนะ ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
รอยเท้านึงเนี่ยลองเทียบลองพิสูจน์แล้วเป็นของพ่อของเจ๊แดง ค่ะ
ที่อยู่บนบ้านแล้วลงมาแล้วก็มาเจอลูกเนี่ยนะฮะอีกรอยเท้าหนึ่งเนี่ย
สองสามรอยเท้าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับรอยเท้าเล็กเล็กอะ
ถ้าจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ต้องเป็นผู้หญิง ก็เราก็ เก็บ ใช่หรือ ไม่ก็ต้องเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุน้อยอะ
รอยเท้ามันเล็กค่ะ ใช่ค่ะ หรือต้องคนตัวเล็กเล็ก
ซึ่งมันต่างจากพวกบรรดาผู้ต้องสงสัยแรกที่เชิญมาสอบปากคำ
ก็เลยขยายผลมาถึงตรงของธอมที่ชื่อน้อยหนา ค่ะ
ที่เขาสนิทกับเจ๊แดงมากสนิทถึงขั้นที่ว่าเจ๊แดงเนี่ยไว้วางใจแบบที่ว่า
ให้ใช้แอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์มือถือของเจ๊แดงได้อะ นี่นะฮะ
ก่อนหน้านี้ช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
บอกว่ามีเพื่อนคนนึงเพื่อนของดาบโจ้นะ
เคยพูดประมาณว่านี่เขาได้สอบไอ้ธอมหรือยัง อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครพุ่งเป้ามาตรงนี้นะฮะเพราะว่าสาวธอมในหมู่บ้าน
ที่สนิทกับเจ๊แดงเนี่ยก็จะมีน้อยหนานี่แหละ แต่น้อยหนาเองเขาก็มางานศพตลอด
ค่ะ นะมางานศพตลอดนะฮะ ไทม์ไลน์ของน้อยหน่าที่เริ่มเป็นที่สงสัยของเจ้าหน้าที่เนี่ย
นอกจากเรื่องรอยเท้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคนนั้นต้องเข้านอกออกในบ้านเจ๊แดงได้ด้วยเนี่ยนะฮะ
น้อยหนานี่วันนั้นก็คุยกับคุณวิมลวันเราที่งานศพ บอกโอ้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ทำ ค่ะ
อีกวันหนึ่งตำรวจพาไปสอบบอกทำ แล้วก็บอกไม่ได้ทำวันนี้ก็คุมไปสอบอีกบอกทำ
แล้วก็บอกไม่ได้ทำอีกพาไปชี้จกชี้จุดอะไรก็ไม่เจออะไรเลยนะฮะ
มีรายงานว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย น้อยหนาเนี่ยนะที่ให้การกับตำรวจเนี่ยบอกไทม์ไลน์ไม่ตรงกันนะ
วันนั้นเนี่ยน้อยนาเนี่ยเขามานั่งดื่มเหล้า อยู่ที่ร้านของเจ๊แดงเนี่ยสามคนเป็นผู้หญิงด้วยกันหมดนะครับ
คืนเกิดเหตุ มีเพื่อนในวงเล่าที่อยู่กับเจ๊แดงส่งข้อความไปหาน้อยหนาว่าถึงบ้านหรือยัง
น้อยหนาตอบกลับมาตอนสี่ทุ่มสี่นาทีบอกถึงบ้านแล้ว
แต่พอตำรวจไปตรวจสอบพิกัดจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของน้อยหนา
ปรากฏว่าน้อยหนาเนี่ยถึงบ้านตอนสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีถึงสี่ทุ่มสี่สิบนาที
ไทม์ไลน์ตรงนี้มันหายไปครึ่งชั่วโมง แล้วจากการสอบปากคำน้อยหนา
น้อยหนาบอกถึงบ้านตอนสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดมันไม่ตรงกันเลย
แต่มันเวลามันอาจจะไม่ตรงเป๊ะก็เป็นไปได้ถ้าคนเราจำไม่ได้นะฮะ
คุณวิมลวันเนี่ยที่ลงพื้นที่ไปเกาะติดคดีนี้ตอนที่อยู่ที่งานศพ
นี่ตรงนี้นะฮะงานศพของเจ๊แดงนะ
ก็น้อยหนาก็อยู่งานตลอดนะยังได้คุยกันเลย
น้อยหนาคือแต่ว่าทีนี้ เหมือนกับว่า เวลานักข่าวไปคุยกับครอบครัวของเจ๊แดง
หรือว่าเวลาที่ตำรวจมาคุยกับใครหรือเรียกใครไปเนี่ย เหมือนกับน้อยหนาเขาจะไปตลอด
อืม ค่ะ พยายามไปฟังตลอด เออมันก็เลยเอ๊ะพิรุธหรือเปล่า ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจมาตรวจหาหลักฐานต่างเพิ่มเติมที่บ้านที่เกิดเหตุบ้านเจ๊แดงนะฮะ
ที่เป็นร้านขายของชำไปเจอแหวนทองของเจ๊แดงอยู่ใต้เก้าอี้พับข้างโซฟา
จุดที่เจอศพ ไม่ใช่แหวนที่ใส่ในมือนะ ไปไปอยู่ที่ใต้เก้าอี้พับข้างโซฟา
ตำรวจบอกยิ่งผิดสังเกตใหญ่เพราะวันที่มาตรวจครั้งแรกเนี่ย
ดูหลักฐานต่างเก็บทุกอย่างอย่างละเอียดแล้ว ทรัพย์ส่งทรัพย์สินต่างดูหมด
ไม่มีอะไรตกหล่นเลย แล้วเมื่อวานนี้แหวนทองวงนึงเนี่ย
มันมาอยู่ได้ยังไง ไม่นับแหวนทองที่นิ้วนะฮะ
ก็เลยคาดว่าเอ๊ะคนที่เอาแหวนทองมาทิ้งเพิ่มเนี่ย
ต้องเป็นคนที่เข้านอกออกในบ้านเจ๊แดงได้อย่างสบาย
ผู้ชายสามคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยแล้วเชิญไปสอบปากคำก่อนหน้า
อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวน้อยหนา สาวหล่อที่สนิทกับเจ๊แดง
ความจริงคุมมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะมาสอบปากคำ
วันนี้ก็เอามาสอบเพิ่มอีก น้อยหนาตอนแรกยอมรับสารภาพกับตำรวจบอก
ลงมือฆ่าเจ๊แดงจริง บอกทำไปเพราะป้องกันตัว
ใช้มีดทำครัวเนี่ยปาดคอเจ๊แดง
หนาตอนแรกอ้างว่าอย่างนี้ฮะคืนวันเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
อีกสองคนเป็นผู้หญิงด้วยกันหมดแล้วน้อยนาเนี่ย
จักรยานยนต์เจ๊แดงออกไปทำธุระตอนนั้นสักสามทุ่มครึ่งแล้ว
สามทุ่มครึ่งกลับมาที่บ้านเจ๊แดงอีกทีสี่ทุ่มกว่า
ไปชั่วโมงนึงน้อยหนาอ้างว่ามาถึงบ้านเนี่ย
ที่บ้านเจ๊แดงอะนะ ค่ะ ไม่เจอเพื่อนสองคนนั้นแล้ว
ที่นั่งดื่มกินด้วยกันตอนแรกก็เลยเดินเข้าไปหาเจ๊แดง
เพื่อจะคืนลูกกุญแจรถจักรยานยนต์แต่เจ๊แดงเนี่ยเหมือนกับ
ไม่พอใจหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยโมโหอะไรเนี่ย
น้อยหนาอ้างว่าเจ๊แดงเนี่ยตอนนั้นโมโหเธอ
หยิบมีดปลายแหลมขึ้นมาจะมาแทงเธอ
ก็เลยเกิดการต่อสู้เกิดการแย่งมีดกันขึ้น
ซึ่งน้อยหนาอ้างว่าแย่งมีดคืนมาได้ก็เลยผลักเจ๊แดงเนี่ยล้มไป
ล้มลงไปที่โซฟาพอดี
ก็ตรงเข้าไปใช้มีดปาดคอเจ๊แดงเจ๊แดงเสียชีวิต
จากนั้นก็เลยขึ้นไปบนบ้านชั้นบนไปค้นหาทรัพย์สินของมีค่า
แล้วก็เดินลงมามาถอดแหวนของผู้ตายไปวงหนึ่ง
อีกวงนึงเนี่ยถอดไม่ได้ ก็เลยปีนออกหน้าต่างออกไป
แล้วขี่จักรยานเอามีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุ
ทิ้งลำห้วยฮีในหมู่บ้านห่างจากบ้านของเจ๊แดงสองร้อยเมตร
โดยบอกว่าทำคนเดียว แต่ตำรวจไม่ปากใจเชื่อ
เพราะว่าการให้การทั้งหมดเนี่ยมันดูวกวกวนนะ
แล้วลักษณะน้อยหนาจะมีอาการเหมือนกับ
กลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างเห็นได้ชัดตลอดเวลา

ค่ะมันเลยดูมีพิรุธไปหมดเลยอะพี่อุ๋ย

ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้นะฮะ
ตำรวจก็เลยพาน้อยหนาอ้าวไหนทิ้งมีดที่ไหน
ค่ะ มีดที่ใช้ก่อเหตุ

มีดทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุตเนี่ย
บอกทิ้งที่ลำห้วยฮีห่างจากบ้านเจ๊แดงสองร้อยเมตร
หายังไงก็หาไม่เจอ คือมุมนึงก็อาจจะเป็นไปได้
ว่าฝนมันตกช่วงนี้ค่ะน้ำเยอะหายากอุปสรรคเยอะหรือ
โกหกหรือเปล่าพูดไม่ตรงหรือเปล่า ค่ะ ไม่ได้ทิ้งที่นี่หรอก
พวกนี้หลักฐานสำคัญในคดีใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุไงคะมันก็ต้องเป็นหลักฐานสำคัญ
ถ้าหาไม่เจอถึงขึ้นชั้นศาลไม่มีอาวุธหรือหาไม่ได้อาจจะ
ผู้ต้องหาอาจจะหาช่องทางในการรอดคดีได้หรือเปล่า ใช่ นี่น้อยหนาใช่ไหมคะ
นี่วันนี้ไปหาก็ฝนตกนะ เอาเอาเป็นว่าหาอาวุธที่ใช้ก่อเหตุไม่เจอนะครับ ค่ะ
เอาไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มยังเจอพิรุธอีก
พฤติกรรมของน้อยหนาช่วงเกิดเหตุวันนั้นนะนะสามกรกฎาคม คือคืนวันนั้นเนี่ย
เจ๊แดงเนี่ยได้แชทคุยกับ เพื่อนๆซึ่งจะเป็นกลุ่มแบบเพื่อนสาวหล่อ
อ่าเจ๊แดงจะมีเพื่อนสาวหล่อที่สนิทด้วย นอกจาก จากอะไรนะจ่าโบ้ใช่ไหม
เออดาบโจ้ ดาบโจ้ดาบโจ้ที่ว่าจะสนิทอีกคนนึง
เหมือนกับมีทั้งเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงที่สนิทอ่า
เพื่อนผู้หญิงที่เป็นธอมเนี่ยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย
วันที่เจอศพเจ๊แดงเนี่ยที่เกิดเหตุสามกรกฎาคมเนี่ย
มีสาวหล่อคนสนิทเจ๊แดงคนหนึ่ง ลบ เจ๊แดงออกจากกลุ่มแชทไลน์
ลบเจ๊แดงออกอ่า วันรุ่งขึ้นสี่กรกฎาคม
ลบทิ้งทั้งกลุ่มแชทเลยฮะ ลบทิ้งทั้งกลุ่มเลย
เออมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ตำรวจภูทรภาคสี่ก็ต้องคุม
น้อยหนาไว้สอบเข้มนะฮะเนื่องจากเชื่อว่า
ลงมือก่อเหตุเนี่ย อาจจะไม่ได้ลงมือคนเดียวหรือเปล่า
นะคือเขายอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่อ้างว่าป้องกันตัว
แล้วก็ให้การวกไปวนมาอีกหลายอย่างจุดทิ้งมีด
ตอนเช้าบอกโยนทิ้งสะพานที่ลำห้วยยี้ ตอนเย็นบอกไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งแถวนี้คือมันวกวนไปหมด ใช่
ทุกอย่างที่เขาให้การกับตำรวจมันดูกลับไปกลับมาตลอดเลย
แม้แต่พฤติกรรมช่วงก่อเหตุที่ลงมือฆ่าเจ๊แดง
ก็ยังวกวนยังให้ไม่ชัดตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไว้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องขยายผลต่อยังไม่ได้แจ้งข้อหานะฮะ
ตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับเพราะหนึ่งก็คือ
ยังไม่เจอของกลางอะไรเลย สองก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
ผลยังไม่ออก อย่างเช่นเรื่องของ ดี เอ็น เอ ของบุคคลตามรอยเท้า ใช่ค่ะ
ค่ะตรวจชิ้นเนื้อในซอกเล็บของเจ๊แดงที่เมื่อวานเปิดโลงเลยอะค่ะ
ใช่ผลก็ยังไม่ออก ค่ะแล้วก็มีเส้นผมอีกด้วยพี่อุ๋ย
เขาเอาเส้นผมไปตรวจสอบ เมื่อวานเจ้าหน้าที่ถึงขั้นไปขออนุญาต
ของเจ๊แดงเปิดโรงศพอีกรอบนะฮะเอาตัวอย่างจากพวกเล็บ
ซอกเล็บของเจ๊แดงหรือวัดรอยเท้าเจ๊แดงเลยนะ
เปรียบเทียบกับรอยเท้าที่เจอว่าเออมันมีกี่คนกี่คน ใช่ค่ะ
เพราะเขาสงสัยรอยเท้าเล็กเป็นรอยเท้าผู้หญิงหรือเปล่า
ถ้าเป็นรอยเท้าผู้หญิงมันใช่รอยเท้าของเจ๊แดงเองหรือเปล่า
เขาตรวจแบบละเอียดมากนะคะ ซึ่งมันแน่นอนว่าไม่ใช่ใช่ไหม
อีกรอยเท้าหนึ่งของคุณพ่อที่เขามาเจอศพลูกที่เรือของใคร

ต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ผลยังไม่ออกนะฮะก็เลยเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยอยู่
ไปที่บ้านของน้อยนา น้อยนาเนี่ยจะอยู่กับยายแค่สองคนนะฮะ
คุณยายรู้ข่าวหลานสาวนี่โอ้โห ร้องไห้
บอก ไม่อยากจะเชื่อเลยนะถ้าเป็นเรื่องจริงว่าหลานสาวจะฆ่าเจ๊แดงอย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
เพราะว่าหลานสาวเนี่ยก็คือน้อยนาเนี่ยเขารักแล้วก็เทิดทูลเจ๊แดงมาก
ไปมาหาสู่กันตลอดเมื่อวานตำรวจมาเอาตัวหลานสาวไปสอบปากคำที่โรงพัก
หลานสาวได้กลับมา ตอนที่มารับตัวไปหาหลานเนี่ยมารับยายไปนะที่โรงพัก
หลังจากเอาหลานไปก่อน ยายบอกไปถึงโรงพักน้อยหนาก้มลงกอด
อดเท้ายายแล้วร้องไห้บอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
คือคุณวิมลคุณวิมลวันก็ถามคุณยายบอกถ้าน้อยหนาก็ทำจริงเนี่ย มันจะมีสาเหตุอะไรได้บ้างไหม
ยายบอกเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะหลานสาวคือน้อยหนาไม่มีหนี้สินอะไรเลย
ไม่มีอะไรติดค้างกับเจ๊แดงเลยไม่เคยทะเลาะกับเจ๊แดงด้วย
เพิ่นได้จังได พ่อแม่น้อยบ่รับน้อยบ่รับมันก็วางสิ
นี่ครอบครัวเจ๊แดงเขาก็ช็อกเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
เพราะหนึ่งก็คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยน้อยหนานี่คือคนสนิทเจ๊แดงเลยนะ
อยู่ต่างจังหวัดจะอยู่บ้านนี้กับคุณพ่อ แต่ช่วงระหว่างนี้เจ๊แด
จะมีคนสนิทที่เข้านอกออกในบ้านได้บ่อยก็คือน้อยหนา
เป็นสาวธอมคนนี้ ถึงขั้นให้ใช้แอปโทรศัพท์มือถือ
ที่เป็นแอปของแบงค์ของธนาคารได้เลยอะ
ที่สำคัญหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ศพเจ๊แดงที่ตั้งอยู่ที่วัด
เนี่ยนี่ยังไม่ได้ชาปนกิจเลยนะฮะ น้อยหนามาช่วยงานทุกวัน ค่ะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงคือคนที่ก่อเหตุฆาตกรนี่มามางานศพทุกวัน
ตีเนียนมางานศพทุกวันเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทีแรกทางครอบครัวเจ๊แดงบอกว่า
ยังไม่ชาปนกิจศพเจ๊แดงจนกว่าจะจับคนร้ายได้
แต่ตอนนี้เหมือนกับเขาคุยกันว่า เดี๋ยวสักวันเสาร์เนี่ยเก้ากรกฎาคมเนี่ย

เพราะมันก็เริ่มมีความคืบหน้าทางคดีมากขึ้น
เจ๊แดงเองก็เสียชีวิตแล้วการตั้งศพค้างเอาไว้
ก็คงไม่สามารถทำให้เจ๊แดงเนี่ยฟื้นคืนกลับมาได้
ลูกของเจ๊แดงนะครับก็คือโอเว่น
น้องโอเว่นเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเราบอกช็อกมาก
ที่รู้ว่าน้อยนาเนี่ยสารภาพว่าฆ่าแม่
เพราะน้อยนาคือคนที่แม่ไว้ใจมากที่สุด
เราบอกว่าคือเราก็ถามโอเว่นนะนะว่าเออหลังจากรู้แล้วเนี่ยมันมีอะไรไหม
ที่ชวนสงสัยบ้างนะเกี่ยวกับน้อยหนา

อย่างเรื่องเอารถมาคืนที่บ้านตอนสี่ทุ่มกว่าเนี่ย
ตอนบอกกับนักข่าวบอกเอารถมาจอดแล้วตะโกนเรียกแม่
ไม่ได้เข้าไปในบ้านแม้จะเห็นไฟเปิดอยู่
แต่ไปบอกชาวบ้านคนหนึ่งบอกเอารถไปจอดแล้วชะโงกดูเจ๊แดง

หรือบอกกับตำรวจบอกเดินเข้าไปในบ้านเอากุญแจไปคืน
นี่นะฮะ แหวนทองที่ตำรวจเจอที่ใต้โซฟาเมื่อวาน
นี่วงนี้นะฮะน้องโอเว่นบอกจุดนี้เนี่ย
น้องโอเว่นไปดูมาเอง ยกโซฟาขึ้นดูดูทุกอย่าง
ตอนที่เกิดเหตุไม่มีอะไรเลย อยู่อยู่แหวนมันโผล่มาได้ยังไง
ก็เลยคิดว่าคนที่อยู่ในงานศพแม่นี่แหละนะ
จะต้องฉวยจังหวะที่คนที่บ้านไม่มีใครอยู่เนี่ย
เอาแหวนไปวาง ซึ่งน้องโอเว่นบอกว่า
เชื่อว่าน้อยหนาไม่ได้ทำคนเดียว น้อยหนาเนี่ยยังต้องปกปิดอะไรไว้อีก
หนูคิดว่านะ หนูว่าไม่ใช่คนเดียว

แม่นเพราะว่าแห้งแม่หนูหลายท่า
เลาเป็นคนที่แบบ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเราสิเราสิฟึดฟึดฟึดแม่หนูน่ะ แม่น ต้องมี
แม่นต้องมีฮ้องด่าอิหยังสักอย่างแบบต้องมีปากเสียงแบบน่าจะแบบ
เลาก็แฮ่งเป็นคนแบบเป็นคนใจร้อนอะ
แล้วก็ต้องมีตีมียังแหละ
ถ้าถ้าถ้าเป็นคน
ถ้าทางนั้นเป็นคนเปิดแล้วก็ต้องสวนขึ้นแม่หนูน่ะ
หนูคิดว่านี่เพราะว่า
นี่แหละเราเป็นคนแบบใจห้อน
ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากตำรวจนะ
บอกว่ารอยเท้าเล็ก
ที่มีคราบเลือดที่กำลังรอผลการตรวจพิสูจน์กันอยู่เนี่ย
ผลออกมาแล้วนะฮะ ไม่ใช่ของน้อยหนาฮะ ค่ะ อ้าว
เอายุ่งเลยคุณเขียนมาสอน ไม่ใช่ของน้อยหนา นั่นไงพี่อุ๋ย

ก็มีแค่คุณพ่อที่บอกว่าลงมาเอ้าเห็นลูกสาวนอนนิ่งอยู่เข้าไปดู

เสียชีวิตไปแล้วถูกปาดคอ แล้วใคร คือถ้าจะมาย้อนดูในวัน
เกิดเหตุเนี่ย น้อยหนาบอกนั่งดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยในบ้านเจ๊แดงเนี่ยกับเจ๊แดงด้วยเนี่ยมีกันอยู่สามคนนะ
มีน้อยหนา มีกาแฟ นะมีอีกคนนึงชื่อน้องนะเป็นผู้หญิงหมดและเจ๊แดงที่อยู่ที่บ้าน
แล้วถ้าไม่ใช่รอยเท้าน้อยหนารอยเท้าใคร ค่ะ
แล้วทำไมน้อยหนาเดี๋ยวต้องบอกว่าตัวเองฆ่า เดี๋ยวบอกว่าตัวเองไม่ได้ฆ่า
ตำรวจบอกกับ ทีมข่าวของเรานะฮะบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนที่น้อยหนาสารภาพเนี่ยว่าฆ่าเจ๊แดงเนี่ยเป็นการสารภาพแบบหวาดกลัว
สารภาพด้วยท่าทีหวาดกลัวมาก แล้วบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าเจ๊แดงเนี่ย
แสดงว่า จะต้องมีอะไรที่ทำให้น้อยหนาแบบ ดูหวาดกลัว
หรืออยากจะปกป้องเขาถึงไม่ยอมบอก หรือถ้าบอกก็บอกไม่หมด
เนี่ยฮะ นอกจากนี้นะครับ ผลการตรวจสอบเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่เจอในจุดเกิดเหตุที่เก็บเอาไปเนี่ย
นอกจาก ดี เอ็น เอ ของเจ๊แดงแล้ว พบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายปะปนอยู่ด้วย
ค่ะ อ้าวยุ่งเพิ่มไปอีก ถ้าตัดคุณพ่อเจ๊แดงไป
ค่ะ ไม่มีผู้ชายแล้วนะ ในคืนวันนั้นอะสามกรกฎาคมอะ
เพราะว่ามีน้อยหนากับเพื่อนอีกสองคนที่มาตั้งวงดื่มเหล้าแล้วบวกเจ๊แดงเป็นสี่
ผู้หญิงหมดนะ ถ้าไม่นับคุณพ่อของเจ๊แดงเนี่ย ใช่ค่ะ
ดีเอนเอใคร หญิงสาวที่ชื่อน้องนะครับ
วันนี้ตำรวจก็เรียกมาให้สอบมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
หลายชั่วโมงนะฮะน้องนี่ก็คือหนึ่งในวงเล่านะ
น้องบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา บอกโอ้โหนี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าน้อยหนาเนี่ย
จะเป็นคนลงมือฆ่าเจ๊แดง เพราะว่าเขาสนิทกันมากอยู่กับเจ๊แดงตลอด
น้อยหนาก็ดูรักเจ๊แดงมากแล้วก็สงสัยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำเนี่ย
ทำไมต้องสารภาพ แล้วเดี๋ยวก็บอกว่าทำเดี๋ยวก็บอกไม่ได้ทำ
แต่ในส่วนของน้องเองน้องยืนยันว่าออกจากบ้านเจ๊แดงมาพร้อมกับกาแฟตอนสี่ทุ่มกว่า
ซึ่งตอนนั้นเจ๊แดงยังอยู่ อ่า ซึ่งระหว่างนั้นน้อยหนาเขาบอกเขาเขายืมรถมอไซค์เจ๊แดงใช่ไหม ค่ะ
ออกไปไหนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วพอกลับเข้ามาเอาเพื่อนสองคนไม่อยู่แล้ว
ก็เลยปาดคอเจ๊แดงตายอันนี้ที่บอกครั้งแรกกับตำรวจนะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็วกไปวนมาตลอด
แต่น้องยืนยันว่าออกจากบ้านไปแล้วตอนนั้นหนูออกจากบ้านไปกับกาแฟไปแล้วซึ่งเจ๊แดงยังมีชีวิตอยู่ อ้าว อืม ค่ะดังนั้นคดีนี้ก็ยังฟันธงไม่ได้จริง อุ้ย
อุ๋ยว่าคนร้ายใช่น้อยหนาหรือเปล่าเพราะว่าพิรุธหลายอย่างให้การกลับไปกลับมา
เหตุที่บอกว่าโยนทิ้งไปก็ยังไม่เจอ
รอยเท้าในบ้านที่บอกเป็นรอยเท้าเล็ก

คดีเจ๊แดงยังต้องตามต่อเพราะยังฟันทงไม่ได้นะคะ